เขาบอกว่าเขาไปเห็นเหตุการณ์มันแปลก
ก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้

เขาเห็นว่าตำรวจยืนทะเลาะอยู่กับผู้หญิงคนนึง

แล้วเหมือนกับตำรวจพยายามที่จะใส่กุญแจมือผู้หญิงคนนี้ด้วย
เนี่ยค่ะภาพนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บริเวณสะพานเดชาติวงศ์

แล้วเขาก็เลยโพสต์ถามว่าใครรู้บ้างครับ
ว่าเกิดเหตุอะไรเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะ
นี่ค่ะก็คือที่ริมถนน
ใต้สะพานเดชาติวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ดีแล้วนะคะถ้าเห็นอะไรแปลกมีพิรุธ

แล้วก็เสียงบรรยากาศรอบข้าง

ซึ่งมันก็ไม่ชัดว่าเขาคุยอะไรกันแล้วก็พูดเรื่องอะไรกัน
เขาบอกว่าเขาขับรถผ่านแล้วเห็นท่าไม่ดีก็เลยถ่ายไว้
ทีนี้ค่ะพอได้มีการโพสต์คลิปเหล่านี้
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปไปโพสต์ตอบนะคะ
ผู้หญิงที่ยืนคุยกับตำรวจเนี่ยนะ
และนักข่าวก็ได้ไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์อายุยี่สิบเก้านะคะ
นางสาววีรยาขออนุญาตไม่บอกนามสกุล
คุณครูคนนี้บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในวันนั้นเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์
เดินทางไปเรียนที่มหาวิทยาลัยราชพัฒนครสวรรค์
กำลังเรียนต่อปริญญาโทอยู่แต่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก

ก็เลยถูกตำรวจจราจรเรียกจับที่บริเวณสี่แยกเดชาติวงศ

แต่ก็พยายามต่อรองกับตำรวจว่างั้นยึดบัตรประชาชนเอาไว้ได้ไหม
แต่ตำรวจไม่ยอมพยายามจะยึดรถ
แล้วก็บอกว่าต้องเสียค่าปรับสี่ร้อยกับตำรวจเท่านั้น

ผลสุดท้ายก็เลยเถียงกันอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
คุณครูสาววัยยี่สิบเก้าคนนี้ก็บอกว่ายอมรับว่าตอนนั้นอารมณ์เสียมาก

แล้วก็ร้องขอกับตำรวจไปแล้วว่าออกใบสั่งมาเลย
เดี๋ยวไปเสียค่าปรับทีหลังแต่ตำรวจไม่ยอม
คุณครูท่านนี้ก็เลยบอกว่าตัวเองตัดสินใจขี่รถออกมาเลย
เพราะมองว่าก็ให้บัตรประชาชนกับตำรวจไปแล้ว
ไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีเพียงแค่ขี่รถไป

แต่ปรากฏว่าช่วงที่ขี่รถออกมา
เป็นจังหวะเดียวกันกับตำรวจพยายามจะกระชากครูคนนี้ค่ะ
ก็เลยทำให้รถไปเกี่ยวตัวตำรวจจนล้ม
ก็เลยมีการขี่รถไล่ตามกันเกิดขึ้น
คุณครูบอกว่าช่วงที่ขี่รถไล่ตามกันเนี่ยค่ะ
เริ่มตั้งแต่บริเวณสี่แยกไปจนถึงใต้สะพานเดชาติวงศ์

เพื่อที่จะคุยอธิบายชี้แจงกันอีกรอบนึง
แต่ปรากฏว่าตำรวจก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แล้วไปพุ่งชนกลางรถจักรยานยนต์ของครูสาวท่านนี้ค่ะ
รถล้มแบบนี้แล้วก็คว่ำทับร่าง
ทีนี้ค่ะครูสาวท่านนี้บอกว่าพอตัวเองลุกขึ้นมาได้
ตำรวจนายนี้บีบคอบีบหน้าพยายามจะตบด้วย
คุณครูก็เลยพยายามอธิบายว่าไม่ได้มีเจตนาจะหนี
ขี่รถไปกดเงินจะได้เอาเงินมาจ่ายค่าปรับให้
แล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วย
แล้วก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ก็เลยไปโพสต์ตอบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด

แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
ที่สพเมืองนครสวรรค์ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนะคะ
เราก็เลยให้คุณลำดวนคล้ายชาวนานักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุ
ที่ใต้สะพานเดชาติวงศ์อำเภอเมืองนครสวรรค์
ไปคุยกับคนเห็นเหตุการณ์ ครับ
นายสุรสิทธิ์เอื้ออารีเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะ
เขาก็เห็นภาพว่ามันแปลกอะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ตะโกนให้ช่วยด้วย
เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ ผมที่ผมเห็นนะครับผมเห็นคือตำรวจเนี่ย ชนมอเตอร์ไซค์คนผู้หญิงคนนี้คว่ำตรงนี้ครับคว่ำตรงนี้เลยพี่ พอคว่ำขับชนเลยพี่ชนคว่ำปุ๊บ น้องผู้หญิงคนนั้นอะ เขาก็นอนอยู่ตรงนี้พี่เขาก็รีบลุกขึ้นมา ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อพี่มีปากเสียงกันไหมหรือ ว่าเห็น พฤติกรรม ตำรวจเป็นยัง ไง มีปาก เสียง พี่ มี ปากเสียงพฤติกรรมตำรวจครับบีบคอครับบีบคอน้องผู้หญิงครับ
มีประมาณแบบดึงแก้มอะครับ แล้วก็จะทำท่าล็อกกุญแจมือ
นี่ค่ะ ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนของคุณครูวีรยา
ที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนะคะ
เพื่อนของคุณครูชื่อว่านายนรงจันหอมค่ะ
รับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครูวีรยาก็น่าจะมีส่วนผิด
เพราะว่าหนึ่งไม่ใส่หมวกกันน็อกสองไม่พกใบขับขี่

แต่ถ้าจะถามถึงนิสัยของครูวีรยาเนี่ยนะ
เป็นคนใจเย็นไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
ที่ผ่านมาเป็นคนเรียบร้อยด้วยค่ะ
เรามองจากข่าวที่เขาปล่อยมาข้างเดียว
แต่นี้เกิดจากการได้พูดคุยกันแล้วก็มันไม่น่าใช่
จากการที่ว่า ขั้นต้นขั้นแรกที่ที่มันเกิดเหตุเนี่ย
หนึ่งครูเราก็ผิดในส่วนหนึ่ง
เรื่องการที่ไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วก็ไม่พกใบขับขี่
ในส่วนนี้เราก็ติงทั้งเด็กทั้งโรงเรียนทั้งผู้บริหาร

ตำรวจก็ได้มาอธิบายหน้าเสาทงทุกปีใน
ในการที่มีการขับขี่ยวดยานพานะ
จะต้องพกบัตรประชาชนพกใบขับขี่แล้วก็สวมหมวกกันน็อก

เราที่ทราบข่าวเหมือนเหมือนเรามองข่าวด้านเดียวหรือมองหลายด้านเนี่ย
แต่ถ้าเรามองด้านเดียวก็เหมือนคนนั้นถูก

แต่ถ้าได้รู้จริงต้องพูดจากตัวเขาแล้วคู่กรณี
ว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นความจริงคืออะไร
เราหาความจริงมาให้ทั้งสองด้านค่ะ
เราได้ข้อมูลจากคุณครูสาววัยยี่สิบเก้าที่อยู่ในคลิปแล้วนะคะ

ที่อยู่ในคลิปด้วยที่ทะเลาะกับครูอะค่ะ
ก็คือตำรวจที่อยู่ในคลิปนี้นะคะชี้แจงเอาไว้แบบนี้ค่ะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังอำนวยการจราจรบริเวณสี่แยกเดชาติวงศ์
เห็นผู้หญิงคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ จอดติดไฟแดง ไม่ใส่หมวกกันน็อก
ก็เลยเรียกตรวจจับปรับแต่ระหว่างที่กำลังเขียนใบสั่งเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ขี่รถออกไปเลยทำให้ตำรวจเองโดนชนจนล้ม
กางเกงขาดขาถลอกแล้วก็ลากรถตำรวจไปกับถนนอีก สามสี่ เมตร
อันนี้ข้อมูลจากตำรวจบอกแบบนี้นะคะครับตำรวจก็เลยบอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันคือการทำร้ายเจ้าหน้าที่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ก็เลยมีการขี่รถจักรยานยนต์
ไล่ตามกันจนเกิดการชนกันขึ้น ทางร้อยตำรวจเอกชาญศึกบอกว่าพอชนแล้วเนี่ย
ตัวเองพยายามยกมือกันตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าผู้หญิงพยายามจะผลัก
ต่อว่าด่าทอตลอดเวลา ก็เลยต้องยกมือป้องกันตัว
ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ทำร้ายร่างกายครูสาววัยยี่สิบเก้าคนนี้นะคะ
แต่ว่าคุณครูท่านนี้บอกว่ามันยังมีปัญหาต่อเพราะว่ารถจักรยานยนต์ของครูก็เสียหาย
โดนรถตำรวจชนแล้วก็รถกระบะยกมาลากมาที่สอนอตอนนี้ยังไม่ได้คืนแจ้งความเอาไว้แล้ว
แต่ปรากฏว่าตัวเองถูกแจ้งความกลับครับตำรวจที่อยู่ในคลิปเนี่ยแจ้งความกลับเหมือนกับ
ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะเธอก็เลยบอกว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยจะไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ก่อนที่จะเกิดภาพในคลิปว่าก่อนหน้านี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ถ้าได้ภาพวงจรปิดมาเนี่ยจะชัดที่สุดนะฮะแต่ตำรวจเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ไม่สามารถปล่อยไปได้ในตอนนั้นคือไม่สวมหมวก
ไม่มีใบขับขี่แล้วจะขอว่าเอาไปกดเงินก่อนแล้วย้อนมาจ่ายเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้
มันก็จะเป็นการทำผิดซ้ำซ้อนอะไรประมาณอย่างนี้นะครับครับ อืมครับ ตำรวจบอกว่าไม่งั้นตัวตำรวจเองก็จะโดนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อะไร แบบเนี้ย